หลังจากบรรดาผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตของแต่ละพรรคแล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยได้เบอร์ประจำไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้จะเริ่มเห็นรถที่แห่หา เสียงกัน ต้องระวังหน่อยเพราะ ว่าอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งได้คุณผู้ชม ใช่ อืม อืม ค่ะ

ที่กำหนดให้รถนั่งสองแถวรถบรรทุก โดยสารขนาดเล็กรถกระบะรถกึ่งกระบะ
ห้ามยืนโดยสารไม่ว่าตอนใดของรถครับ
ผู้ใดฝ่าฝืนย่อมมีความผิดตามกฎหมาย
ประกอบกับตามพรป ว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ย
กำหนดไว้ชัดเจนว่าคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง

มิให้สมาชิกกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายครับ
ซึ่งปรากฏว่าในการรับสมัครสสสองวันที่ผ่านมาจันทร์อังคารเนี่ยนะ
มีพรรคการเมือง บางพรรคนำรถกระบะรถปิกอัพรถบรรทุกมาดัดแปลง

หัวหน้าพักแคนดิเดตนายกผู้สมัครสสผู้ช่วยหาเสียง
ก็ขึ้นกันขึ้นไปบนรถกันที่มีการดัดแปลงแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย

แล้วเขาก็เอาข้อมูลที่รวบรวมมายื่นให้กับกรกต.
บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับพรรคการเมืองเหล่านี้ครับ
โอ้โหนี่มีพักใหญ่เพียบเลยนะฮะ

คือพี่ศรีสุวรรณเขาเขาเกรงว่าช่วงสงกรานนี้เนี่ย
เดี๋ยวประชาชนเห็นแบบนั้นแล้วจะเอาเยี่ยงอย่างครับ
แยกไม่ออกเหรอว่าอันไหนรถที่จะแบบไปเล่นสงกราน
ขึ้นไปอยู่บนรถเยอะกับรถแห่หาเสียงเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิต้องฟังคุณศรีสุวรรณหน่อยฮะ
บทลงโทษค่อนข้างแรงนะครับ
บทลงโทษก็คือกรรมการบริหารพรรคการเมืองทั้งหมดนะฮะ
จะต้องพ้นจากตำแหน่งโดยทันที

สมาคมก็เลยต้องนำความนี้มาร้องต่อนายทะเบียนพรรคการเมือง
เพื่อให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดต่อไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอดูของพี่ศรีสุวรรณไปแล้วเนี่ย
พาไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันโอชากันหน่อยละกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะหลังจากที่จับแล้วแล้วก็ได้หมายเลข ยี่สิบสอง แล้วเนี่ยนะคะ
โอ้ยก็มีช็อตอันนี้อันนี้ชูสองสองปกติใช่ไหม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมที่จะให้ดูเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ย
ท่านเป็นแคนดิเดตนายกพักรวมไทยสร้างชาติก็จริง
แต่ว่าวันนี้นะสวมหมวกนายกรัฐมนตรีไปปฏิบัติภารกิจ
ประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี
แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็สักการะเจ้าพ่อหอกลอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญภายในสาราว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะมีบางจังหวะตอนที่จุดทูปสะดุ้ง

นิดนึงสะดุ้งนิดนึงเพราะอะไร
เพราะว่ามือโดนปลายทูบที่มันร้อนไง ครับ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณดอมคุณผู้ชมสังเกตไหมวันนี้

แล้วก็บอกนี่นี่ตอนโดนแดดโดนแดดโดนแดดเห็นไหม
แสงแสงแดดมันกระทบกับสีผม
ต้องให้ดูสีผมท่านนายกค่ะ

และยิ่งตอนโดนแดดยังจำได้วันที่แบบมานั่งคุยกับทีมข่าวไทยรัฐ
คุยกับพวกเราเมื่อวันจันทร์ยังเป็นสีดำอยู่เลย
นี่ค่ะนักข่าวก็เลยถามไง
หยอกลุงตู่ถามว่าท่านเปลี่ยนสีผมเหรอคะ
ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะนายกตอบไหมตอบไหม
คู่บ้านคู่เมืองมายาวนาน ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับได้ทรงก่อตั้งเอาไว้นะเรา
ทุกคนในวันนี้เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นจังหวะที่ค้อนค้อนนิด นึง หันมา ค้อนนักข่าว อ๋อ ค้อนนิด นึง
เออก็ไม่ได้ตอบอะไรว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแต่ก็เห็นชัดอยู่เนี่ยนะคะ

มาดูจำนวนผู้สมัครสอสอครับกกตก็สรุปยอดผู้สมัครสส.
แบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขตทั่วประเทศใน สอง วันแรกนะคุณผู้ชม
ก็คือ สามถึงสี่ เมษายนที่ผ่านมา ตอนนี้มี สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนครับ
ที่เพิ่งเปิดรับสมัครเมื่อวานเป็นวันแรกก็มีมาจาก ห้าสิบสี่ พรรคการเมือง
ได้ยื่นบัญชีสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อต่อกกตแล้ว
อีเวนต์การเมืองใหญ่อีกงานหนึ่งวันนี้ต้องจับตาดู
แคนดิเดตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับ ค่ะ
ในเวทีประสัยเย็นวันนี้แหละ
ว่าที่แคนดิเดตตามรายงานข่าวสองคนก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง
แพทองธารชินวัตรกับคุณเศรษฐาทวีสินครับ
แต่คนที่สามเนี่ยยังไม่แน่ใจ
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริหรือเปล่า หรือว่าหมอพรหมินทร์เลิศสุรเดชหรือว่าจะเป็นคนอื่นแล้วก็รวมไปถึงลำดับด้วยครับ